ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยค่ะ

เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายคนที่ผมเจอ ต้องดูแลคนในครอบครัวมากยิ่งกว่าจำนวนแขนขาของเขาที่มี
แต่พวกเขาก็ทำได้เพราะมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก
เหมือนเสาหลักของครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
ความสุขของป้าตอนนี้ก็อยากเห็นทุกคนในครอบครัวมีความสุขอะจ้ะ
ถึงป้าจะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน
แต่ป้าก็ไม่เคยย่อท้อค่ะ
ป้าจะต้องทำให้พวกเขาทุกคนมีความสุขในชีวิตกันให้ได้
เพราะความสุขของป้าก็คือได้เห็นคนในครอบครัวมีความสุขกันนะจ๊ะ
ทุกวันนี้ป้าก็ต้องมีหน้าที่ดูแลหลานค่ะ
น้องอุ้มเขาก็อายุแปดขวบแล้วอะค่ะ

เขาพูดและสื่อสารกับใครไม่ได้

หนูเป็นลูกสะพ้ายแม่ลีค่ะ

ช่วงเขาเกิดมาเราก็ไม่ไม่ทราบว่าเขาเป็นเด็กออทิสติก
เพิ่งมารู้ช่วงสามขวบอะค่ะว่าเขาไม่พูด
ค่ะ ก็จะมีอาการร้องโวยวาย

ลุงก็เลยพาขี่รถออกเที่ยวอะค่ะ
เขาก็จะชอบตรงที่ขี่รถอะ
ไปไม่นานกลับมาเขาก็อารมณ์ดีแล้วอะค่ะ
กินฮอตดอกอย่างเดียวมื้อหนึ่งอะสิบกว่าอันอะ

ยอมอดกันแล้วก็เอาเก็บตังค์ไว้ซื้อฮอตดอกให้หลาน
หนูเป็นหลานของย่าอาลีค่ะ แล้วก็ปูชา
พอกลับมาจากโรงเรียนก็จะทำการบ้านให้เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปดูน้องค่ะ เพื่อให้ปู่กับย่าเขาพักกันบ้าง
ป้าก็พยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง
ป้าก็อยากให้เขาดูแลตัวเองได้วันหนึ่งที่ไม่มีป้าไม่มีลุง
อีกคนนึงที่ป้าต้องดูแลก็เป็นน้าค่ะ
เครือเขาเป็นน้องสาวของแม่คนเล็กเขาเดินไม่ได้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก็มาอยู่กับป้าก็เกือบเกือบสองปีแล้วอะค่ะ
ที่ยายกลับมาอยู่กับอารีอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนดูแล
อยากกินอะไรหรืออะไรอย่างนี้ป้าก็จะทำให้หาให้
ฉี่หรืออึอะไรอย่างเงี้ยป้าก็บอกว่าไปห้องน้ำไม่ต้องคานไป
แล้วก็เดี๋ยวหาถังหาอะไรมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูทิ้งให้
เครือที่มาอยู่ด้วยป้าก็ไม่ได้คิดว่าเป็นภาระค่ะ
เพราะว่าเมื่อตอนเล็กป้าก็เคยอยู่กับเขามาเขาก็เคยเลี้ยงป้ามา
ก็ดีใจค่ะที่ได้ดูแลเราก็รักน้าเหมือนเหมือนแม่เราอะค่ะ
รู้สึกว่าหัวใจเนี่ยมันชุ่มชื้นมากกว่า
ทั้งหัวใจยังเคยห่อเหี่ยวมาตลอดน่ะ
มาอยู่นี่มันก็มีความสุข
คนที่ป้าเป็นห่วงอีกคนก็เป็นลุงอะค่ะเป็นแฟนของป้า
ลุงเขาก็เป็นโรคหัวใจอะค่ะเขาเป็นมานานแล้ว

ตอนที่จะเป็นเนี่ย มันจะ

แล้วก็มันก็จะเวียนศีรษะอะไรพวกนี้
ต้องคอยสังเกตอาการลุงหน้าเขาจะซีดนะคะ
ลุงก็ออกไปรับจ้างหรือไปทำงานนอกไม่ได้อะค่ะ
แต่ลุงก็ยังช่วยป้าดูแลน้องอุ้มอะค่ะ
ถ้าเกิดลุงไม่ช่วยดูป้าก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
พูดได้ว่าถ้าเราเราสองคนขาดใครสักคนหนึ่งก็ไม่ได้เลยค่ะ
ลุงก็ขาดป้าไม่ได้ป้าก็ขาดลุงไม่ได้ค่ะ
ในบ้านก็ยังมีอีกคนนึงค่ะน้องออม

ขึ้นหมอหนึ่งปีนี้ค่ะเรียนเก่งค่ะเรียนดี
ครอบครัวหนูค่ะถึงพ่อกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
แต่ก็ยังมีปู่กับย่าค่ะ
ก็อยู่กับปู่กับย่าจนคิดว่าเขาเป็นพ่อกับแม่ไปแล้วค่ะ

ห่วงเรื่องเขาจะไม่ได้เรียนสูงแค่นั้น
ทุกวันนี้ป้าก็มีอาชีพทำนาค่ะ

เราก็เหลือไม่เท่าไหร่ค่ะแค่พันสองพัน
เราก็ไปกู้ธนาคารมาลงทุนทำนาค่ะ
พอยืมเข้ามาแล้วปีนี้ไม่มีไม่พอใช้

มันก็เลยทำให้เราเป็นหนี้เยอะ

ป้าก็มีอาชีพเสริมเป็นเย็บผ้าค่ะ
นอกจากนั้นป้าก็ยังมีรายได้อีกทางค่ะ
คือเขามาจ้างให้รีดผ้าให้
ป้าทำงานอยู่คนเดียวที่ว่าพอจะเป็นหลักได้
ตอนนี้สุขภาพป้าก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ตาก็เป็นต้อข้างขวามันมัวค่ะ
บางทีมองหน้าคนก็แทบจะไม่รู้
หมอก็บอกว่าเออป้าไปผ่านะ
จากเรื่องสายตาแล้วป้าก็ยังมีหัวเข่าค่ะ

หมอก็บอกให้ป้าผ่าเหมือนกัน
ทุกวันนี้ป้าก็ไม่ยอมไปผ่าตา
ไม่ยอมไปผ่าหัวเข่า
ก็เพราะป้าห่วงหลานห่วงลุง
ห่วงน้าแล้วก็ห่วงครอบครัวค่ะ
ไม่มีใครดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็จะช่วยเจรีดูแลย่า

เวลาเจรีทำกับข้าวก็จะไปช่วยเจรีทำ

มีทั้งเข่าเสื่อมตามองเริ่มจะฝ้าฟาง
ย่าพยายามจะทำให้ทุกคนในบ้านมีความสุขอะค่ะ
แต่หนูก็อยากจะทำให้ย่ามีความสุขบ้างค่ะ
อยากจะทำงานดีเพื่อมาดูแลปู่กับย่าค่ะ
แล้วก็น้อง แล้วก็พ่อแม่ค่ะ
ให้สบาย ไม่ต้องลำบาก
ถ้ามีเงินสักก้อนป้าก็จะเอาไปใช้หนี้
ถ้าเรามีเยอะไปกว่านั้นเราก็จะเก็บไว้ให้น้องออมเรียนค่ะ

จบไปเขาก็จะได้เลี้ยงดูแลน้องอะค่ะ
ส่วนชีวิตของป้าป้าก็ไม่ได้คิดอะ
ถ้าป้ามีเงินป้าจะมารักษาตารักษาขา

ได้เห็นคนอื่นมีความสุขได้ทำให้คนอื่นมีความสุข

ป้าก็ สุขสุขพร้อมไปกับเขาอะค่ะ

โอบอ้อมอารี
ขอต้อนรับครอบครัวป้าอารีนะครับ

สวัสดีครับป้าสวัสดีทุกคนนะครับ

เสาหลักของบ้านด้วยป้าอารีครับที่บ้านอยู่กันกี่คนครับ
ก็อยู่กันห้าคนค่ะแต่แหม่มเขาก็ไปไปมามา
แต่น้องเอสเนี่ยเขานานเขาจะมาสักทีแต่ช่วงนี้พักนานหน่อยเพราะว่าติดไอ้โควิดนะคะ

ก็มีลุงมีป้ามีป้าเครือแล้วก็มีน้องออมน้องอุ้มค่ะ

ข้างขวา แล้วความเห็นมันกี่สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับป้าครับ

ครับ ป้ายังไม่อยากไปอะค่ะถ้าถ้าป้าไปลอกตามันก็ต้องมีคนดูแลตัวเองดูแลหลาน

ลำพังตัวป้าเองป้าไม่ห่วงแล้วค่ะ ห่วงหลาน
แล้วนี่ไม่ได้เป็นแค่ตาไงครับมันมีโรคเข่าเสื่อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ข้อเข่าเป็นมานานหรือยังครับป้า

เวลาเดินเวลานั่งก็ไม่สะดวกแล้วสิครับ
กับพื้นก็ไม่ได้อะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่นั่ง

ก็อย่างที่ชวดบอกไงครับว่าป้าสมกับชื่ออารีจริง
คือไม่ได้ห่วงตัวเองแล้วห่วงคนรอบข้างไปหมดเลย
งานหลักของป้าอารีนี่ก็คือต้องดูแลคนในครอบครัวหมดเลย
น้องอุ้มที่บอกว่าป่วยเป็นออทิสติกนะครับ
จริงแล้วน้องมาเจออาการตั้งแต่เมื่อไหร่ครับป้า
ตอนแรกก็ไม่รู้อะค่ะว่าว่าเขา

แหม่มแหม่มอุ้มกับออมนี่นะ

ก็มารู้ตอนสักสามขวบป้าก็เลยพาไป

เขาก็ลงความเห็นมาให้ว่าเป็นเด็กออทิสติกเป็นคนพิการนะคะ
เขาก็จะให้ส่งไปทำพัฒนาการที่ราชบุรี

ก็ไปทิ้งก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เราไม่มีตังค์อะค่ะ
พอไปแล้วก็ต้องเสียค่ารถค่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะไป

คนจ้างคนขับรถเติมน้ำมันรถ
อาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งเราก็ไปไม่ได้

ที่บอกว่าไปครั้งหนึ่งแบบไม่ต้องกินอะไรนะ

เห็นบอกว่าคุณลุงก็มีอาการวูบบ่อยอยู่เหมือนกัน

ตอนมีอยู่วันหนึ่งตอนเช้าก็ไปซื้อโจ๊กให้หลาน
ไปแล้วก็ไปล้มไปวูบล้ม

แต่เลือดยังไม่ทันออกแค่ซึม

ยังมีคุณยายเครือ
ก็คือมีศักดิ์เป็นน้าของป้าอารี

ยังทำอะไรไหวไหมไม่ไหวแล้วสิ
ก็ถ้านั่งให้ทำทีก็นั่งให้หั่นหน่อไม้หั่นอะไรเด็ดอะไร
กับข้าวกับปลาพอได้เด็ดกะเพราเด็ดนู่นนี่นั่น
ได้แต่ก็เดินไม่ได้ค่ะ
กล้ามไอ้ขาก็อ่อนแรงอะค่ะ
แล้วแกมีความสุขไหมเวลาอยู่กับป้าอารีอะเห็น เขาบอก
ก็ ค่ะ ถึงไม่กลับบ้าน
ต่ออายุคนแก่อีกอะ น้องออมกี่ขวบแล้วลูก เออสิบสองค่ะ สิบสองขวบหนูช่วยแบ่งเบาอะไรงานบ้านอะไรบ้าง
ก็เวลาตื่นมาหนูก็จะช่วยย่าหุงข้าวค่ะ เสร็จแล้วพอก็แต่งตัวค่ะไปโรงเรียน เห็นบอกว่าก็
แล้วหนูช่วยอะไรบ้างลูกกับน้องอุ้มน่ะ ก็กลับมาจากโรงเรียนทำการบ้านเสร็จหนูก็จะเล่นกับน้องอะค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรนะลูก

ก็อยากจะเรียนอยู่แค่มหกค่ะ

เพราะว่าไม่อยากให้ย่าเขาเหนื่อยจะได้ส่งเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ป้าป้าเป็นห่วงอะไรหลานสาวคนนี้มากที่สุดครับ
ก็เรื่องอนาคตเรื่องการเรียนนะคะ
ก็กลัวจะไม่มีปัญญาส่งเขาอะค่ะ
ย่าก็อยากให้เขาเรียนสูง
เพื่อว่า อนาคตข้างหน้าจะได้ดูแลน้องได้ค่ะ
วันหนึ่งที่ไม่มีป้ากับลุงอะค่ะ
แมมเป็นสะพ้าย ถูกไหม

ก็คืออยู่ค่ะไปไปมามา ไป

เขามาดูแลลูกเต้าตลอดนะ

บางทีได้เงินมาก็อุดหนุนจุนเจือบ้าง

ทำไมเรายังดูแลคนในครอบครัวนี้แปดปีแล้วอะ
ก็ความผูกพันค่ะ
และเราก็รักเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่เราด้วย

แสดงว่าห่วงท่านมากใช่ไหม
เพราะว่าหนูจะอยู่กับเขามากกว่าพ่อแม่ตัวเองค่ะ
เพราะว่าหนูกำพาพ่อแม่เลิกกัน
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้ที่อยู่ตรงหน้า

หนูอยากจะทำทุกอย่างให้แม่สบายค่ะ

และอยากทำให้ทุกคนแบบมีความสุข
แล้วก็อยู่กันอย่างอบอุ่นค่ะสบายใจไม่ทุกข์ค่ะ

หนูจะให้แม่พักแล้วหนูจะทำเอง

หนูก็รักแม่เหมือนแม่แท้ๆหนูนะ

แม่ก็พอใจแล้วว่าไม่ต้องการอะไรมากมาย

จากแม่จะทำไม่ไหวนั่นแหละ

ครับ พี่เอ๊มีศักดิ์เป็นอะไรกับป้าอารี นะครับ ใช่ค่ะ เป็นน้องค่ะ

แต่ว่าตอนนี้อยู่กับแฟนนะคะ
จ๋าจริงแล้วป้าเนี่ยต้องเป็นคนที่ดูแลครอบครัวทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ป้าคิดว่าภาระนี้มันหนักมากเกินไปไหม
สำหรับหญิงคนหนึ่งที่อยู่ในวัยวัยชะลาแล้ว

คิดว่า รักหลานมากกว่า

ไม่เคยคิดว่ามาเป็นภาระอะไรของ ป้า

จ๋าที่มาเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้
จริงแล้วเป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตเลยคืออะไรครับ?
ก็อยากให้หลานได้มีทุนให้หลานไปเรียน

แล้วก็อยากให้น้องออมเขา ได้เรียนสูงค่ะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าความยากจนและความเจ็บป่วย

ที่ทำให้เราต้องใช้พลังมหาศาลในการต่อสู้กับมัน

จะทำให้ป้าอารีพาครอบครัวผ่านเรื่องราวนี้ไปได้
มาเอาใจช่วยพวกเขาให้พิธีโจทย์สี่ข้อ
เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดชุดอาหารว่างจำนวนยี่สิบชุดภายในเวลาสามนาที